ชัยภูมิใครมีเบาะแสก็ช่วยแจ้งตำรวจด้วยแล้วกันนะคะ
เขากำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายสี่คนค่ะ
บุกไปปล้นทรัพย์ชาวต่างชาติค่ะที่บ้านของชาวต่างชาติที่ชัยภูมิเนี่ยค่ะ
เอาทรัพย์สินไปล้านกว่าบาทคุณผู้ชม
บ้านใหญ่หลังนี้ค่ะเนี่ยค่ะอยู่ที่หมู่สิบริมถนนบ้าน
โนนป่าชาติพระทองคำอำเภอเนินสง่าจังหวัดชายภูมิ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า
คืนวันที่ ยี่สิบห้า ต่อเนื่องเช้ามืดวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมาค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดตำรวจสืบสวนสพเนินสง่าไปตรวจรอบบ้าน
หาหลักฐานร่องรอยของกลุ่มคนร้ายค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะลุงบุญซึ่งเป็นพ่อของเจ้าของบ้านเนี่ย
เล่าบอกว่าลูกสาวที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยกับสามีนะคะ
กลับมาจากต่างประเทศก็มาพร้อมกับเพื่อนชาวต่างชาติ
แล้วมาพักกันที่บ้านนี้นะคะ
วันที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็เชิญญาติมิตรคนสนิทใกล้ชิด
กินข้าวกันจนถึงช่วงเที่ยงคืน
แขกก็แยกย้ายกลับทั้งหมดก็พักกันอยู่ในห้องนอน
ตีสามมีคนร้ายสองคนค่ะบุกมาในห้องนอนของลูกสาว
ที่อยู่กับสามีแล้วชักปืนขู่ให้นอนคว่ำหน้า
คนร้ายอีกสองคนตามมาสมทบ
แล้วเอาทรัพย์สินไปนะคะอย่างเช่นนาฬิการูสามเรือน
เงินสกุลไทยและต่างชาติรวมมูลค่าแล้ว
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ
ลูกสาวผมมาปิดประตูจ้าเอกันพอดีครับผู้ร้ายเขาไปสองคนบอกให้ลูกเขยผมนอนเมฆลงมันบอกโกงว่ามาขอเงิน มาขอเงินมันก็ มันก็เลยหาเอา มาให้กับลูกก็ดี ตำรวจก็หาเบาะแสต่างๆนะคะ
ล่าสุดก็เชิญตัวหญิงสาวเจ้าของบ้าน
กับสามีชาวต่างชาติแล้วก็ญาติญาติ

คำหญิงสาวเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
บ้านนี้สร้างไว้สี่ห้าปีแล้วเอาไว้พักผ่อน
เวลากลับมาประเทศไทยพร้อมกับสามี
ช่วงไม่อยู่บ้านเนี่ยก็ให้ญาติเป็นคนดูแล
ก่อนเกิดเหตุก็นั่งกินข้าวรวมกันประมาณสิบคน
ญาติของผู้เสียหายบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังตกใจ
เรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดมาก่อนในระแวกนี้ค่ะ
มีรายงานบอกว่าคดีนี้เนี่ยนะคะอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสามกิโล
แต่ว่ามีถนนสายหลักผ่านหน้าบ้าน
ซึ่งคาดว่าถนนนี้ค่ะเป็นเส้นทางที่คนร้ายใช้ในการหลบหนี
ขณะเดียวกันคดีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะอุกอาจ
เป็นคดีอุกชะกันในรอบสิบปีของท้องที่สพเนินสง่านะคะ
คาดว่าคนร้ายเนี่ยมีการวางแผนเรื่องนี้เอาไว้ล่วงหน้าค่ะ
ตำรวจบอกว่าหลังจากสอบปากคำหลายชั่วโมง
หญิงเจ้าของบ้านให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวค่ะ
เธอก็เล่านาทีที่เกิดเหตุให้ฟังแล้วยืนยันบอก
ยังไม่รู้นะว่าคนร้ายเป็นใครแต่จำหน้าได้
จำรูปภัณฑ์สันฐานบางคนได้ค่ะ
จำบ่ได้ค่ะ แต่ว่าเสียงน่ะบ่แม่นเสียงแหลมจ้ะ อืมคุณบ่ได้ยินเสียงเขาเราคุณว่าเอ๊ะเป็นคนหูจักหรือยังไง ลักษณะนี้มันสูงประมาณใดนะ บ่ค่ะ สูงประมาณร้อยเจ็ดสิบประมาณนะคะจอยค่ะ
จอยแล้วก็มีมีคนหนึ่งที่
ที่รู้สึกว่าจะอวบๆนะคะ นี่แหละค่ะคนร้ายสี่คนนะคะอุกอาจจริงๆเข้าไปปล้นไปล้านกว่าบาทคุณผู้ชมตำรวจกำลังต้องการเบาะแสอยู่ค่ะ